โคราชเมื่อคืนก็มีงานคอนเสิร์ตนะฮะก็ทำร้ายกันอีกยิงกันจนเสียชีวิต
หนักขึ้นเรื่อยเรื่อยนะครับ เมื่อคืนครับที่หน้าวัดโพเตี้ย
บ้านวังหมู่สามตำบลบ้านวังอำเภอโนนไทยนครราชศรีมานี่ฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับจะมีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ตามกันมาห้าคัน
ค่ะ นี่เห็นไฟแวบไล่กันมาเนอะ นี่ฮะ ไล่สาดโค้งกันมาแล้วนะครับ
สักพักก็จะมีสะเก็ดไฟจากระเบิดนะครับ แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะมืดสนิทไปเลย นะฮะ
ก็จะเห็นเป็นเหมือนกับฝุ่นละอองฟุ้งกระจายเนี่ย โอ้โหระเบิดแรงนะ ระเบิดนะฮะเนี่ย
กล้องดับมืดเลยนะครับ อ่า ก็มีรถกระบะขับผ่านไปอีกคันหนึ่งนะครับ
แล้วจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุก็มีร่องรอยขวดเบียร์แตกระจายมีรอยเลือดอยู่บนถนนเยอะแยะไปหมด
เหตุการณ์นี้นะครับที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ทำร้ายกันเนี่ยถึงขั้นปลาระเบิดใส่กันนะครับท่านผู้ชมครับ
มีคนเจ็บหนึ่งคนคือนายพิชิตพล จันทรสิทธิ์อายุสิบเก้าปีมีบาดแผลที่หน้าอกกับใบหน้า
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการสอบสวน ทราบว่าวัยรุ่นสองกลุ่มไปเที่ยวงานคอนเสิร์ต ที่พื้นที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาดกันคอนเสิร์ตจบก็แยกย้ายกันกลับ
แต่ระหว่างขี่รถจักรยานยนต์กลับก็เหมือนเดิมฮะไปเจอกันกลางทางครับ
แล้วกลุ่มผู้ตายเนี่ยคือกลุ่มที่คว่างขวดเบียร์ใส่กลุ่มคู่อริ
กลุ่มคู่อริก็ขี่จักรยานยนต์ย้อนกลับมาเอาคืน
ระหว่างนั้นผู้ตายนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อนอยู่กระโดดลงจากรถ
เพื่อคว่างระเบิดปิงปองใส่กลุ่มคู่อริ

ใช่แต่อีกฝ่ายหนึ่งมีปืนฮะ
ใช้ปืนยิงสวนใส่เข้าหน้าเลยครับ
กระสุนเข้าหน้านายพิชิตพลจันทรสิทธิ์อายุสิบเก้าปี
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
คือตอนที่ถูกยิงไปแล้วเนี่ยมีเสียงระเบิดตามมาอีกนะครับ
สะเก็ดระเบิดก็เข้าที่หน้าอกของนายพิชิตพลด้วย

วันนี้ทางตำรวจนะฮะทั้งภูมิกับการสพนไทย
แล้วก็ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
แถลงการจับกลุ่มคนที่ยิงเขาตายได้แล้วนะครับ
นายกฤษดาคงเจริญอายุยี่สิบสามปี
ของกลางเป็นปืนลูกซองแบบไทยประดิษฐ์นะฮะ
เป็นปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอกแล้วก็มีกระสุนด้วยนะครับ
ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วเดี๋ยวจะขยายผลติดตามจับกลุ่มตัวพวกที่เหลือมาดำเนินคดีต่อ
พวกนี้นะถ้ามันตั้งใจไปแล้วก็กะว่าเจอใครต้องมีเรื่องแน่

เหมือนล่าแต้มค่ะแต่คราวนี้เป็นล่าแต้ม
แบบต้องเจ็บให้ได้สักคนก่อนกลับบ้านถึงจะนอนหลับเนี่ยเหรอคะ
ก็ต้องทำใจตั้งแต่ออกจากบ้านไปว่าวันนี้เราจะไปดูคอนเสิร์ตเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต
ถ้ารอดชีวิตกลับได้ก็ค่อยไปดูคอนเสิร์ตครั้งหน้า

คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะมากนะบอกว่าเมื่อไหร่จะแก้ปัญหานี้จบสักที
วัยรุ่นตีกันทะเลาะกันงานบุญงานบวชงานคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นเลย
ฝากตำรวจด้วยนะคะลองฝากหน่วยงานฝากเจ้าหน้าที่ใครก็แล้วแต่
ลองหามาตรการหน่อย ให้มันสิ้นซาก